ไปดูอีกหนึ่งเมนูสุดแซ่บสุดฮิตในช่วงนี้
บอกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไข่มดแดง
แล้วก็เริ่มจะหาได้ง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือผักหวานนั่นเองไปดูบรรยากาศที่ตลาดกันหน่อยนะครับ
นี่เลยเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ
โอ้โหเข้าสู่ฤดูแรงแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับอำเภอแม่ทาอำเภอลี
แล้วก็อำเภอโฮงจังหวัดลำพูนนะครับ
ก็มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดกับป่าเขาก็พากันเข้าป่าแล้วครับ
พาพวกเราเข้าป่ากัน เข้ากับเพลงเลยนะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เข้าไปทำไมไปหาของป่าครับน้องใบตองคุณนิวนาวครับ
แล้วเสร็จป๊าบได้ของป่ามาปุ๊บเนี่ยก็เอามาขายอยู่ที่ตลาดทาดอยแก้ว
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไข่มดแดงช่วงนี้เขาบอกว่าหาได้มากขึ้นนะครับ
รวมไปถึงผักหวานป่าด้วยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเลยทีเดียว
จริงก็เป็นที่ต้องการของตลาดในทุกวันทุกปีอยู่แล้ว
แต่มันจะอยู่ที่บางช่วงหายากบางช่วงหาง่ายเท่านั้นเองนะครับ
ถามคนนี้นางสาวนงนุษย์แม่ค้าในตลาดบอกว่า
ช่วงนี้ไข่มดแดงนะสามารถสร้างรายได้ในแต่ละวันยังงามเลยทีเดียว
วันหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยเมื่อได้มาก็จะนำมาแบ่งขายเป็นจาน
จานละห้าสิบบาทอย่างที่เราเคยเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้น้องใบตอง
ราคาเนี่ยช่วงที่มันหายากก็แพงอยู่นะ

กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทสำหรับไข่มดแดงรวมไปถึงผักหวานด้วย

เอาล่ะแล้วที่สำคัญเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง

จะได้ยั่วน้ำลายกันนี่
แน่นอนเลยเมนูนี้คือ
ผักหวานไข่มดแดง

หรือลาบไข่มดแดงนี่แหละ
นี่ไงเป็นโอ้โหไข่เจียวไข่มดแดง

ได้ว่าเป็นการผสมผสานของสองไข่

เป็นแบบอาหารฝรั่งเศสที่เขาใช้ไข่มดแดงมาทำคุณ

มันเป็นปลาทอดชนิดหนึ่งแล้วก็ราดซอสไข่มดแดง
แล้วข้างบนก็โรยหน้าด้วยแม่เป้ง

เป้งคือแม่ของไข่มดแดง

ตัวมันจะใหญ่มันใช่ค่ะ

มีโอกาสก็เดี๋ยวเอา ไปทานกันนะคะ ไปทานดู
แซ่บเดี๋ยวนี้เขาดัดแปลงเป็นหลายเมนูกันไป